ดูเรื่องของโควิดสิบเก้าเพิ่มหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ช่วงนี้ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตกกาดต้องสูงด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ล่าสุดปฐุมธานีเนี่ยยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองคน
เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับแต่ดูทางกรุงเทพก่อนนะครับ
กรุงเทพมหานครวันนี้พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มสองรายนะครับ
รวมผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในกรุงเทพตอนนี้เนี่ย
มีสี่ สี่รายนะที่เป็นลักษณะของระลอกสองนะครับ
ซึ่งพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดกลางกุ้ง
หรือว่าแพร่กุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
วันนี้นะฮะหนึ่งรายเป็นลูกจ้างทำงานที่แพร่กุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
เขาพักอาศัยในเขตบางขุนเทียนนะอีกคนนึงนะครับ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ

เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางสบค.

ตอนนี้ก็วิตกกังวลกันไปหมดอันนี้ต้องยอมรับนะฮะ
อย่างโรงเรียนคลองเตยประกาศด่วนให้ผู้ปกครอง

หลังมีข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในชุมชนใกล้โรงเรียนนะ
มีเฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกว่าคลองเตยล่าสุดครูให้ไปรับลูกกลับจากโรงเรียนด่วน
พบผู้ติดเชื้อแฟลต์สี่ใกล้กับโรงเรียนคลองเตยวิทยา
พอโพสต์ออกไปคนก็แสดงความเป็นห่วงและกังวลกันเยอะ

หรือว่าช่วยเหลือหน่อยหรือว่าจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปคุยกับผู้ปกครองนักเรียนนะฮะ
บอกว่ารู้ข่าวเมื่อช่วงสายว่ามีชาวชุมชนเทพประธานติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ผู้ปกครองก็คุยกันในไลน์กลุ่มแล้วก็ไปรับลูกกลับบ้านกันนะ
ซึ่งส่วนตัวของผู้ปกครองที่เราคุยด้วยเนี่ยบอกว่าก็ไม่รู้แหละว่าจริงหรือไม่จริง
แต่ยังไงมันก็ไม่สบายใจ
เนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีชาวบ้านเทพประธาน ทำอาชีพขายอาหารทะเลไปรับอาหารทะเลที่ตลาดทะเลที่สมุทรสาครที่มีการติดเชื้อ
แล้วเอามาขายที่ตลาดคลองเตยนะแล้วยังไม่เข้ารับการตรวจเชื้อ
พอรู้ข่าวว่ามีคนติดเชื้อในกรุงเทพเนี่ยมันก็เลยเกิดความแตกตื่นเกิดขึ้น
ทางข้างบนเขาคุยกันทางวอนะ บอกว่าเทพธานมีติดเชื้อโควิดอยู่
แล้วผมก็ได้ยินผมก็เลยรีบลงมารับลูกไง
แล้วในในชุมชนเนี่ย จุดเสี่ยงมันก็เยอะนะ คือเขาไปเอาที่สมุทรสาครมาขายในตลาดคลองเตยเงี้ย
ก็มีที่แฟลตเทพธานก็คนมีมีคนขายกุ้งอยู่
ก็ไปเอาที่จุดนั้นมา
มันก็คือจุดเสี่ยงตัวหนึ่งที่ชาวชุมชนเทพธานเขากลัวกัน
จังหวัดแล้วก็เลยมาเกิดเหตุตัวเนี้ย

ผู้ปกครองก็เลยต้องไปรับลูกบุตรหลานตัวเองกลับขึ้นขึ้นแฟลตทั้ง
ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน

ถ้าไม่เอาความปลอดภัยเนี่ยถ้าติดมาเนี่ย
หมดนะทั้งชุมชนเนี่ย
และอย่างห้องที่แบบที่เขาไปมหาชัย
ไปทุกวันไปเช้าเย็นกลับไปซื้อของเนี่ย

แล้วเขาว่าลูกเขาก็พาไปหาหมอแล้ว
แต่เราก็จดข้อมูลอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็
จะเข้าไปตรวจสอบอีกทีว่าเป็นไข้หรือว่าจะเป็นอะไร
เพราะเราจะไประบุเขาไม่ได้ว่า
เขาเป็นโควิดอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่

มันลงไปเพื่ออะไรมันลง
ถามว่าลงเนี่ยจริงถ้าเกิดบอกว่า
โรงเรียนโรงเรียนของเตยวิทยา
มีผู้ป่วยที่ติดโควิดอยู่ในชุมชนเทพธานขอให้ เด็กกับให้ผู้ปกครองมารับเด็ก

ถ้าเกิดคนภายนอกก็คิดว่า

แล้วใครเขาจะมามาทำไอ้
รับประทานอาหารของคนชุมชนที่เขาทำออกไปขาย
เขาก็รังเกียจ

ฟังข่าวจากทางจังหวัดจากพื้นที่

นะฮะเนี่ยก็วุ่นไปหมดเลย

ขณะที่ตัวแทนครูของโรงเรียนคลองเตยวิทยานะครับ
บอกกับเราว่าโรงเรียนไม่ได้แจ้งข่าวสารนี้นะครับ

ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่แฟลต์สี่ชุมชนเทพธาน

บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องอย่าตื่นตกใจ

ไม่ใช่ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ

บอกว่าเป็นเหรอคะบอกยังไม่รู้เลยบอก
แต่ขอรับกลับก่อนโอเคก็ต้องให้เขากลับ
พอกลับเยอะเขาก็เลยต้องปล่อยให้กลับนะคะ

โทรมาแล้วจะรับลูกกลับอย่างนู้นอย่างนี้
อ้าวเขาบอกเขาบอกว่ามีคนกลับเยอะแล้วบอก
ยังไม่มีนะแต่เขาก็เริ่มมากันก็เลยกลับกันเยอะอะค่ะ
พอกลับเยอะคุณครูก็เลยไลน์บอกผู้ปกครองให้มารับ

ถ้าว่าไม่มีอะไรโอเคแต่การตรวจสอบนี่มันใช้เวลาหลายวันนี้ค่ะ
เราต้องไปประชุมต่อว่าเราจะเอายังไง

บอกเดี๋ยวเขาประชุมเขาจะไปเดินดูก่อน
แล้วจะบอกโรงเรียนอีกทีหนึ่งก็เลยไม่รู้
แต่ว่าเด็กคือไปเยอะแล้วกลับไปเยอะแล้ว

นี่ก็เดินออกมาดูแล้วก็หาข้อมูลไม่ได้นะคะ
ก็เลยเพิ่งเจอประธานเขาประธานเขาบอกเขาจะเรียกประชุม อืมเดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารทางโลกออนไลน์ก็ต้องตรวจสอบกันก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ที่ตลาดอตกเขตจตุจักรนะคะร่วมกับท ครับ
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ไปตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในตลาดอตกค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องไปตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในตลาดอตกนะคะ ตลาดอตกมีแผงค้า หกร้อยแปด แผง มีผู้ค้า สองร้อยเก้าสิบ คนอ๋อที่นี่ก็ทำงานเยอะ ครับ
มีแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนหนึ่งร้อยยี่สิบคน
มีแผงอาหารทะเลสามสิบเอ็ดแผง
ยืนยันว่าไม่มีแรงงานต่างด้าวจากสมุทรสาครนะคะ
จากการตรวจก็ยังไม่มีแรงงานต่างด้าว
ในพื้นที่ตลาดออตกติดโควิดสิบเก้านะคะ
ทมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีมาตรการเชิงลุกแบบนี้ค่ะ
สำหรับการตรวจแรงงานต่างด้าวตามตลาดต่างทั่วกรุงเทพทั้ง ห้าสิบหก แห่ง
ก็มีแรงงานต่างด้าวอยู่ประมาณรวมแล้ว เจ็ดพัน คน
จะตรวจให้ครบถ้วนภายในสัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนกรณีที่เป็นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามา
ถ้าเจ้าหน้าที่พบก็จะต้องตรวจโควิดสิบเก้าก่อน
แล้วก็ส่งให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อผลักดันกลับประเทศต่อไปเป็นขั้นตอนตามนี้นะคะ
กรทมมีการตั้งด่านตรวจไม่ให้แรงงานต่างด้าว
เข้ามาในพื้นที่กอทมห้าด่านตรวจด้วยกัน
เจ้าหน้าที่จากทางกรทมจากทางกรมควบคุมโรค
ก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบตามแคมป์คนงานด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
ยกเลิกกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
แต่ผู้ว่ากอทมบอกว่าถ้ายกเลิกไม่ได้จริง
ต้องมีแผนคัดกรองที่ได้มาตรฐาน
ต้องส่งแผนไปให้สำนักงานเขตพิจารณาก่อน
ว่าคุณจะจัดงานลักษณะไหน
ทีนี้ร้านอาหารสถานบันเทิงยังเปิดได้
แต่ก็มีข้อห้ามในรายละเอียดเช่น
เปิดนั่งกินข้าวกันได้อะค่ะ แต่ถ้าคุณจะลุกไปรวมตัว ครับ
ไปเต้นไปรวมกลุ่มกันหน้าเวทีอะไรแบบนี้

ผู้ว่ากทมบอกว่าถ้าเจอแบบนั้นสั่งปิดร้านเลยนะคะ ครับแล้วก็มี บุคลากรของ ผู้ประกอบการ สถานที่ใดเนี่ยที่มีร้องเพลงมีอะไรด้วยเนี่ยห้ามออกไปเต้นโดยเด็ดขาดถ้า เจ้าของสถานที่ยังยอมให้
ค้าเนี่ยออกไปเต้นปั๊บเราจะปิดร้านทันทีนะครับเรา
ไปแล้วเราปิดทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกทมเนี่ย
เรางดเว้นอย่างเช่นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เป็นประจำปีทุกปีที่ถนนลาดย่า
เขตคลองสานเนี่ยจะมีการจัดงานปิดถนนจัดงาน

อ่าก็ร้านอาหารก็เปิดได้
แต่ห้ามไปเต้นไปรวมตัวกันใกล้กันตะโกนร้องเพลงอะไรอย่างนี้
เขมสอนก็อย่าไปเต้น อดเลยอดเลย
เดี๋ยวเต้นตรงนี้ตรงโต๊ะอ่านข่าวนี่แหละ

ทีมข่าวได้ไปคุยกับแรงงานเมียนมาที่ทำงานอยู่ในตลาดออตกนะคะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะเพราะว่าเขาก็ฝากถึงเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาด้วยนะคะ

สบายใจครับผม ที่ทำให้แบบนี้กับแรงงานต่างชาติเราครับ ต้องทำให้ดีที่สุดครับผมต้องป้องกันตัวเอง
ก็ยังไงยังไงเจ้านายผมก็ ช่วยเหลือ ผมตลอดอยู่แล้วก็ไม่ให้ไปไหนอยู่กับที่
แล้วก็ทำยังไงให้มันดีที่สุด ก็ทุกวันนี้ก็ระบายอยู่แล้วครับ

ระบาดอยู่ครับระบาดมากด้วยครับบอกให้เด็กขาดเลยว่า ไม่ต้องเข้ามาเลย อยู่กับที่เลยขอร้องครับผม
แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
เขาก็เข้ารับการตรวจนะฮะก็ดีซะด้วยซ้ำได้ตรวจสุขภาพตัวเอง

แต่ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยพอรู้ว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่จะต้องให้มาตรวจทุกคนเนี่ย
แต่ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องถูกส่งกลับถูกส่งต่อมอเนี่ยบางคนก็เลือกที่จะหนี

ท่านผู้ชมครับในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มีมาตรการเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้นะฮะ
หนึ่งก็คือให้สถานที่ดังต่อไปนี้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคนะครับ
คือตลาดตลาดน้ำตลาดนัดสวนสาธารณะวัดมัศยิต
หรือสถานที่จัดพิธีกรรมทางศาสนาสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะนะฮะ
คุณต้องทำตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคนะครับ
สองให้เจ้าของผู้จัดการสถานที่หรือผู้จัดให้มีกิจกรรมต่างนะครับ
มหรสบสนามกีฬาที่สาธารณะ ที่ที่ต้องมีการรวมกลุ่มกันก็ต้องมีมาตรการเช่นกัน นะฮะ นะ คะ
อย่างเช่นที่ออกกำลังกายคุณจะรวมกลุ่มไม่ได้ออกกำลังกายได้แต่ไปนั่งรวมกลุ่มนี้ไม่ได้ปิกนิกไม่ได้นะฮะ
ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองนะครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
อันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไปที่ท่านต้องมีอยู่แล้วนะครับ
การจัดกิจกรรมขนาดใหญ่ที่มีการชุมนุมคนในพื้นที่ตั้งแต่สามร้อยคนขึ้นไป
ถ้าคุณจะจัดยืนยันว่าโอ้โหยังไงผมก็ต้องจัด นะ
เขาดาวน์ปีใหม่เนี่ยผมยังไงก็ต้องจัด
คุณต้องยื่นแผนการจัดงานมาตรการการควบคุมโรคต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก่อนจัดงาน

ต้องได้รับการอนุมัติก่อนนะครับถ้าใครฝ่าฝืนมีความผิดนะครับ
ความผิดตามมาตราสิบแปดตามพรกฉุกเฉินระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามอีกจะถูกสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวทันทีนะครับ
ทีนี้ค่ะปฐุมธานีค่ะพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองคนนะคะ โอ้โห
คนที่ปฐุมธานีนะคะคือวันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่
ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
เพราะมีข้อมูลว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า สองคนเป็นสามีภรรยา
ขายอาหารทะเลสด มีการสั่งปิดตลาดนะคะ
เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
โรงพยาบาลธัญบุรีบอกว่าผู้ป่วยโควิดสิบเก้า สองคนนี้เนี่ย
เป็นสามีภรรยาที่ขายอาหารทะเลในพื้นที่
ไปซื้อกุ้ง ไปซื้อของทะเล จากแพร่กุ้งที่สมุทรสาคร
เพื่อนำมาขายที่ตลาดนัดวัดสะบัว
ตอนนี้สามีภรรยาคู่นี้อยู่โรงพยาบาลธัญบุรี
แหล่งที่พักของเขาก็คืออยู่ภายในหมู่บ้าน
มัคควานรังสรรคลองสิบธัญบุรี
มาตรการป้องกันเบื้องต้นได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน
ถ้าคุณถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงคือใกล้ชิดกับสามีพระยาคู่นี้เนี่ยคุณตรวจฟรี
รองนายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรักนายธนกรภูลพินโยศักดิ์บอกว่า
ตอนนี้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ก็ลงพื้นที่กันด้วยเพื่อหามาตรการป้องกันนะคะตอนนี้เคลียร์พื้นที่
ทำความสะอาดตลาดนัดวัดสะบัวนะคะซึ่งก็ตอนนี้ติดป้ายประกาศแจ้งเตือนประชาชนแล้วด้วย
แล้วก็มีเอกสารแจกนะคะก็เบื้องต้นก็ปิดตลาดก่อน
แล้วก็ทำความสะอาดด้วย ครับก็มีเพจวัดสะบัวธัญบุรีปฐุมธานีเนี่ย
เขาก็โพสต์บอกว่าอยากจะแจ้งให้ทราบว่ากรณีแม่ค้าขายกุ้งที่ติดโควิด
ไม่ใช่ในตลาดวัดสะบัวแต่ว่าเปิดตลาดเป็นตลาดหน้าหมู่บ้านกรีน
อืมอ่าแต่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาก็ต้อง ใช่ทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ
มันอยู่ใกล้ใกล้กันนั่นแหละนะฮะก็ช่วยเหลือกันต่อไปแล้วกันนะฮะ